ไม่เชื่อครับผมขอตรวจสอบก่อน อุ้ย ฮะ ไม่ฉันอุตส่าห์เปิดทาง

มาอย่างสมศักดิ์ศรี อะไรครับ ทั้งอุตส่าห์

ฉันไม่เยาะเย้ยฉันไม่ซ้ำเติมฉันเปิดทางให้เธอเข้ามาอย่างสมศักดิ์ศรี

นั่งก่อนนี่โอ้โหคนคนนั้นจะไม่ได้ผุดไม่ได้

ผู้ดีเปิดทางให้เธอเข้ามาอย่างสมศักดิ์ศรี
โมงคุณกินอะไรอยู่คุณคุณคุณ มันน่าเกลียดมากเลยรู้ป่ะผมบอกให้ น่ะฉันอุตส่าห์เปิดทางว่าอาเคินเชิญเข้ามาอย่างสมศักดิ์ศรี เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเคารพชาติเดี๋ยวผมค่อยเข้าไป
นั่งฟังอยู่ตรงนั้น ไม่เอาหวยต่ออ่า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณดำ

ดีดีดีดีทำผิดก็รู้จักบ้างเนาะ เนาะ แล้วทำไม ครับผม จริงมานานมากนะ
ดูนาฬิกา ถ้าใส่นาฬิกาเรือนละหลาย
ล้าน ก็ไปตาย ไม่ใช่ ดูดูนาฬิกาในรถ นาฬิการถ นาฬิกาในรถไม่ใช่นาฬิกาที่ข้อมือแม่ วันนี้พี่หนุ่มขับรถมาเอง ขับมาเองแล้วก็ดูนาฬิกาอ้าวเพิ่งจะสี่โมงสิบห้าสิบสิบแปดมั้งประมาณนั้นที่ดูอยู่อะก็เออเอาคงยังไม่สักพักมันก็โทรไปคุยกับ คนอย่างเธอจะมาสี่โมงสิบแปดเหรอ ไม่เรื่องจริงนี่มาพี่มาถึงตั้ง
นานแล้วเนี่ยนะ พี่ยังเห็นรถเมย์มาเดินเข้าไปดูพี่มาถึงตั้งนานแล้ว จริง
ริงแต่พี่ดูนาฬิกาผิดพี่เอ๊ะจนกระทั่งโทรศัพท์ไปไปหา
พี่คนหนึ่งที่ช่องสาม เขาก็ถามว่าไม่เข้ารายการเหรอ ถึงนี่อ้าวเข้าแล้วเหรอก็รีบวิ่งเข้ามาเนี่ยแหละ ไม่หรอกอยากทำอะไรได้อยู่แล้ว
จะเป็นพิธีกรแบบมืออาชีพรางวัล
คุณไม่ได้คุณต้องเก็บไอ้ขนมปังที่ปากคุณนะคุณกินแล้วมัน
สกปรกสกปรกติดปากติดอะไรเหมือนเด็กๆกันแล้วโตแล้วนะ ไหนวะ

เอาไปดูเรื่อง สดกว่าไทย ข่าวใส่ไข่ ใหม่